คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เลขต้องมา
เขาบอกว่าตัวเงินตัวทองตัวแสบตัวนี้บุกขึ้นไปถึงชั้น๓
ของหอพักนะฮะแม่บ้านก็แจ้งกู้ภัยให้มาจับหลายคน
ก็ถามไปถึงโอ้เลขห้องที่มันบุกขึ้นไป
หรือว่าเลขของหอพักหอนี้นะฮะ

นี่แหละฮะอันนี้เขาเรียกว่าจนมุมคุณ

ใช่ค่ะพื้นกระเบื้องแบบนี้ไงแล้วดูสิ
ซอยเท้าถี่เลยแต่มันไม่ไปนะมันลื่นนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็จับตัวได้โดยง่ายแล้วครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
พยายามตะกายพื้นวิ่งหนีเลย

พี่กู้ภัยนะฮะก็คว้าหางเขาให้

มันวิ่งวนแบบนี้ได้สักพักหนึ่งนะครับ

หิ้วหัวหางลงใส่กระสอบ
นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ตัวเงินตัวทองตัวนี้มันขึ้นไปที่หอพัก

หมู่สี่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

คุณป้าวัยหกสิบปีเป็นแม่บ้านประจำหอบอกว่า
ตอนแรกนะป้าก็นึกว่าเด็กในหอพักเนี่ย
มันเคาะบันไดสแตนเลสดังแก๊ง
นึกว่าเดินลงเดินขึ้นเคาะเล่นอะไรแบบนี้นะฮะ

เจ้าตัวนี้มันเดินขึ้นเดินลงหางมันฟาดฟาดไปมาใช่ไหม

บอกเอ้ยหนูระวังตกบันไดกันนะลูกนะนะฮะ
และพักเดียวเนี่ยเด็กก็วิ่งอีก
ความคิดป้าไงป้าคิดว่าเด็กวิ่งอยู่ข้างบน

ปรากฏว่าเด็กวิ่งลงมาบอกป้า

ป้าพวกผมไม่ได้วิ่งเล่น
แต่ข้างบนป้าไปดูเอาเองว่ามันคือตัวอะไรกันแน่

สุดท้ายป้าขึ้นมาดูตกใจแทบเป็นลมเหมือนกัน
ตั้งสติได้โทรแจ้งกู้ภัยสมาคมอายุทยารวมใจ

บรรดาผู้เช่าหอพักที่ทราบข่าวว่ามีตัวเงินตัวทองสุดแสบ
มันขึ้นมาถึงชั้นสามแบบนี้นะฮะ
ก็เตรียมนำเลขของหอพักเก้าทับสิบเก้าไปเสี่ยงโชค

เพราะเชื่อว่าอาจจะมีโชคลาภในงวดนี้นะฮะ
อีกกี่วันเองคุณ สามวันเองก็ถึงวันที่ สิบหก แล้วนะครับ ใช่อีก
บอกไว้ก่อนเดือนนี้นะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสองงวดเหมือนเดิมนะครับ
คือวันที่ สิบหก ธันวาคมกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม
เพราะไม่งั้นถ้าไปออกวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าออกไม่ได้วันหยุด

ดังนั้นเท่ากับเดือนธันวาคมมีสามงวดเลย
ใช่ค่ะ ทั้งหนึ่งทั้งสิบหกแล้วก็สามสิบนะคะ ใช่ครับ
ต้องมีสักงวดขอให้รวยขอให้โชคดีแล้วกันค่ะคุณผู้ชม